เหตุการณ์ที่เป็นภาพของการทิ้งขยะลงสู่ทะเล

หลายคนก็แสดงความคิดเห็นพวกสถานที่ท่องเที่ยวต่าง

เกิดเหตุการณ์ที่สนั่นโซเชียลมีเดีย

ได้นำกระทงบายสีที่ใช้ในพิธีกรรม
เอาไปทิ้งลงทะเลริมหาด
จนทำให้กลายเป็นภาพที่ไม่สวยงามค่ะ
ก็สามารถถ่ายภาพถ่ายวีดีโอชุดนี้เก็บเอาไว้ได้นะคะ
จอดอยู่บริเวณชายหาดสายแก้วตำบลไม้ขาว

จากนั้นเนี่ยมีชายหญิงสามคนกำลังทำแบบที่เห็นอยู่
ก็คือกำลังเทขยะลงไปในทะเล
แบบไม่แยแสว่าจะทำให้ทะเลสกปรกหรือไม่
โดยผู้ที่โพสต์ก็ระบุด้วยนะคะบอกว่าเห็นภาพแบบนี้แล้ว

คือไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมาทิ้งขยะที่ชายทะเลด้วย
คนบางกลุ่มเขาพยายามที่จะรักษาระบบนิเวศ
รักษาทัศนียภาพของบ้านเกิดตัวเองเอาไว้
เพื่อที่จะให้มีชายหาดที่สวยงาม
ชายหาดขาวสะอาดตา

แต่ทำไมมีคนอีกจำนวนนึงกลับมาทำลาย

คือคิดว่าจะไม่มีคนเห็นเหรอที่เอาขยะมาทิ้งแบบนี้

ใช่ แล้วก็ทำให้ชายหาดจากที่ทรายขาวละเอียดเนี่ยกลาย

เพราะอะไรที่ทำให้คุณทำตัวมักง่ายแบบนี้
สิ่งที่คุณนำมาทิ้งทะเลเศษใบตอง
คุณคิดว่ามันย่อยสลายง่ายหรอครับ
อันนี้คนที่เขาโพสต์เขาตั้งคำถามมาว่า
มันมีวิธีกำจัดขยะตั้งมากมาย
แต่เป็นเพราะความมักง่าย
ในนี้เขาใช้คำว่าสมองคงน้อยคงคิดได้แค่นั้น
นี่คือคำวิพากษ์วิจารณ์ของคนในเน็ตเขานะ
ใช่ค่ะคือคนนี้เขาบอกว่าบ้านใครใครก็รัก
ทีหลังอย่าเอาไปกองไว้ที่หน้าที่หลังให้เอาไปกองไว้ที่หน้าบ้านของคุณละกัน
พอคนโพสต์โพสต์แบบนี้แล้วเนี่ย
มีคนในโลกโซเชียลมีเดียก็แสดงความคิดเห็นหลากหลายเลยค่ะ
ส่วนใหญ่ก็รู้สึกไม่พอใจกับการกระทำแบบนี้
โดยมองว่าปกติแล้วกระทงบายสีจะถูกตอกด้วยตะปู
เมื่อลอยเกยชายหาดเนี่ยถ้ามีคนมาเหยียบเข้าล่ะ

มีคนได้รับอุบัติเหตุได้รับบาดเจ็บได้
ก็คือเหมือนขั้นตอนการจัดทำกระทงบายสี
เขาจะใช้เหมือนหมุดหมุดเล็กในการปักหรือว่าไม้กลัด
เขาก็เลยกลัวว่าจะเกิดอันตรายได้
แต่ว่าเป็นเรื่องอะไรความเชื่ออะไรหรือเปล่า
ที่ต้องไปทิ้งในทะเลหรือว่ายังไง
เรื่องนี้แต่สุดท้ายก็กลายเป็นขยะ
ก็ต้องมีการเก็บกวาดกันนะครับ